มาดูที่เรื่องของอุบัติเหตุที่เป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของนักเรียนกันหน่อยนะฮะ
แน่นอนช่วงเช้าก็จะมีรถตู้ไปรับนักเรียนไปส่งโรงเรียนนะฮะ
มีนักเรียนเต็มคันนะฮะขับไป

แล้วก็ทำให้รถนั้นไปชนกับเสาไฟริมทาง
นักเรียนตั้งแต่อนุบาลถึงปฐม

ส่วนคนขับเนี่ยอาการสาหัสติดอยู่คาหน้ารถนะฮะ
ดูสิฮะเด็กก็นั่งกัน
บางคนก็บาดเจ็บนะร้องไห้กันไปนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณถนนคู่ขนาน
ซุปเปอร์ไฮเวย์สายลำปางเชียงใหม่

ตำบลปงแสนทองอำเภอเมืองจังหวัดลำปางครับ
หลังเกิดเหตุจำรวจภูทรเขตละนครเข้าไปตรวจสอบ
พบรถตู้โตโยต้าทะเบียนนหนูขอไข่สี่สองเก้าสองลำปาง
ชนกับเสาไฟฟ้าส่องสว่างริมทาง
ด้านหน้ารถเสียหายมากทีเดียวครับ
ในรถเนี่ยคนขับก็คือนายชำนาญใจปินตาอายุสี่สิบเอ็ดปี
เป็นคนขับคนนี้บาดเจ็บสาหัสติดอยู่หน้ารถนะครับ
จากนี้ก็มีนักเรียนบาดเจ็บรวมสิบสองคน
ส่วนใหญ่ก็หัวแตกนะฮะ
ใบหน้าปูดบวมฟกช้ำตามร่างกายมีเลือดไหลออกมา
หน่วยกู้ชีพกู้ภัยก็เร่งประถมพยาบาลเบื้องต้นให้กับน้อง
แล้วก็รีบนำตัวเด็กที่เป็นคนเจ็บนั้นไปส่งโรงพยาบาลนะครับ
โดยมีผู้ปกครองและก็ญาตินักเรียนที่ทราบข่าวต่างกัน
เดินทางไปดูบุตรหลานที่บาดเจ็บนะครับ
สอบส่วนเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุรถตู้คันดังกล่าวเนี่ย
รับนักเรียนตั้งแต่อนุบาลไปถึงประถม
ส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กเล็กนะไปรับมาจากบ้านปันง่าวนะฮะ
แล้วก็บ้านสรรของอำเภอแม่สัน ตำบลตำบลแม่สันอำเภอห้างฉัดจังหวัดลำปาง

ส่วนใหญ่ก็เรียนอยู่ที่โรงเรียนอนุบันลำปาง
เป็นเด็กโรงเรียนของปงสนุกบ้างแล้วก็อีกหลายโรงเรียนในพื้นที่ตัวเมืองลำปาง
พอไปถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยยางขวามันระเบิดคุณผู้ชม
รถเองก็เสียหลักควบคุมไม่อยู่ไปชนกับเสาไฟฟ้าข้างทาง
ส่งผลให้มีคนเจ็บนะฮะคนขับก็สาหัสนักเรียนก็เจ็บสิบสองคน
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงกันต่อไปนะครับ